นักโทษ นักโทษแป้งคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ค่ะ
เดือนกว่าแล้วนับตั้งแต่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชฮะ
แล้วก็ปะทะกันบนเทือกเขาบรรทัศน์ อ่า
เมื่อวานเขาปล่อยคลิปออกมาติดต่อนักข่าวมาเลยนะ
ติดต่อคนประสานขอให้เอาคลิปนี้ออกมาให้หน่อยคุณผู้ชม
ลองฟังนักโทษแป้งดูคุณจะเชื่อเขาหรือไม่เชื่อเขาสุดแล้วแต่เลยฮะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ทุกคน วันนี้
ลังใจ ไม่ว่าคนแก่หรือว่าลุงป้านาผมก็ขอบพระคุณมากๆครับ
ที่ผมได้มีแรง สู้ต่อไป
การที่ผมนี่มาผมไม่ได้ปล่อยเลยหรอกครับที่จริงโทษผมก็ไม่ได้มากมากไม่
การตอบรับ ผมตามว่าคดีผมนี่ครับ ผมหนึ่งเดียวครับแต่ไม่ได้รับการประกันตัว
พี่น้องเล่ว่าความยุติธรรมยังไม่ อัยการบอย หรืออัยการ
และ ดาบตำรวจ
จะอ่า
ธีรวุฒิ และดาบอ่าแล้วจ่าที่เบก สมมิตร นะครับ
สารติ้ง สมใจ
ก็ได้รับการประกันตัวอย่างการตั้งไม่ไม่ฟ้องครับ ตั้งทีเดียวเป็นผู้วางแผน
วางเป็น วางเป็น ผู้วางเป็น นี่แหละ ค่ะ คุณผู้ชมฮะ คลิป
นี้มาเมื่อวาน แต่ไม่รู้ว่าบันทึกไว้เมื่อ ใช่

พี่รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าพัว

พี่ก็คิดดูดิข่าวออกมาตลอดอะ

ถามคุณผู้ชมอันนี้มันดูไม่ใช่สภาพบนเทือกเขาถูกป่ะ

คนที่เขาหนีหนีแบบนี้นะเป็นนักโทษหนีแบบนี้

เขายังคลุมหน้าคลุมตาพลางข้างหลังนะ

ฉากหลังเป็นผ้าผ้าใบอะไรแบบนี้
เปิดหน้าเปิดตาให้รู้ดูภูมิประเทศข้างหลัง

จำได้ป่ะว่าภาพสุดท้ายของเสียแป้ง

ใส่แต่กางเกงขาสามส่วนตัวเดียว
แล้วเนี่ยเขาก็ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะ

นักโทษแป้งหรือว่าชาวลิศทองด้วง

มีการเอ่ยชื่อทั้งอายการ

คุณผู้ชมแต่เราตัดมาบางช่วง

เขาก็เลยต้องหนีคนอื่นที่เกี่ยวข้อง

มีเขาเนี่ยไม่ได้รับการประกันตัว

เอ่ยถึงการที่เขาไปช่วย

ที่โดนอุ้มแล้วเขาก็ตก
สงสัยว่าเฮ้ยทำไมถ้าโดนอุ้มไม่แจ้งตำรวจอะอ๋อ

คุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่า

แป้งยืนยันว่าตัวเองไม่เคยโดนคดียาเสพติด
ติดแต่เคย กินเหล้ากับพ่อค้ายาเท่านั้น รู้จักแต่ไม่เคยขาย
เขาย้ำอีกทีรู้จักแต่ไม่เคยขายรวมไปทั้งยาเสพติดที่เจอในวันยิงปะทะ
ไม่ใช่ของเขา แต่คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แป้งนาโนดแล้วแต่คุณผู้ชมนะ คือต้อง บอกว่า
เสียแป้งเนี่ยกล่าวอ้างแล้วก็กล่าวหาถึงคนอื่นนะเวลานี้
แล้วไหนจะวันที่ยิงปะทะบนเทือกเขาบรรทัศน์เขาบอกเขาไม่ได้ยิงเลยนะ
ฟังช่วงนี้อีกทีหนึ่งครับ แต่ตำรวจนั้นไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปวีด้ามันผมโดยเฉพาะเลยครับ ไปถึงก็ยิงได้ผมเลยแล้วก็ยิงเอ็มเอ็มเจ็ดสิบเก้าสิบว่านัดครับ

คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าก่อนหน้าที่เราจะได้เห็นคลิปของแป้งนาโนตเนี่ย ค่ะ
เขาบอกเขาอะไรมีการเจรจามีคนมีคนช่วยเจรจา
สองข้อที่คนมาช่วยเจรจายื่นเงื่อนไขกับตำรวจ
หนึ่งคือไม่วิสามันและสองจะต้องไม่ดำเนินคดีกับคนที่ให้การช่วยเหลือเสียแป้งไง
แต่เสียแป้งบอกไม่จริงเลยนะไม่มีการยื่นข้อเสนอเพื่อจะมอบตัวแต่อย่างใดครับ
นักโทษแป้งยังทิ้งท้ายด้วยว่าความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริง
ถ้ามีอยู่จริงนะเอาอัยการที่เขาเอ่ยชื่อ
และจ่าตำรวจอีกสามนายพร้อมพวกไปดำเนินคดีก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวเขาจะมอบตัวครับ ค่ะ
ไปดำเนินคดีแล้วผมจะกลับไปมอบตัวทันทีเลยครับ
ได้ไปอยู่กันในนู้นผมก็ได้ไปมอบตัว

ก็ให้พี่น้องชาวไทยได้ หลับทราบกันว่าเนี่ยกฎหมายไทย